ฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นก็มารายงานตัวกันเป็นวันแรก
ทีมฟุตซอลของเรานั้นถือว่าเป็นชุดที่จะเตรียมทีมเพื่อ
ลุยศึกฟุตซอลชิงช้ำโลกที่ประเทศโคลัมเบียในปีนี้นะครับ
ป้าหมายของพวกเขาก็คือต้องผ่านเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้ครับ นักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับนำทีมมาโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางและกฤษดาวงแก้วจากชลบุรีบลูเวฟ
พร้อมด้วยเลิศชายอิสราสุวิภากรจากการท่าเรือครับที่กลับมาติดทีมชาติในรอบ ห้า ปี
ร่วมกันแถลงข่าวความพร้อมในการสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมที่ประเทศโคลัมเบียนะครับ
โดยนายอดีศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติเผยว่า
มิเกลโรดิโกกุญสือคนใหม่ชาวสเปนนั้นมีเวลาเตรียมทีมประมาณสองเดือนเศษครับ
ที่จะส่งรายชื่อ ยี่สิบห้า คนให้กับฟีฟ่าในวันที่ สี่ สิงหาคม จากนั้นครับวันที่ สิบห้า สิงหาคมจะตัดให้เหลือ สิบแปด
คนและปลายเดือนสิงหาคมครับจะตัดเหลือสิบสี่คนที่จะได้ไปโคลัมเบีย
ซึ่งเป้าหมายก็คือการเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้เป็นครั้งแรกครับ
เราตั้งเป้าอย่างนี้ว่าเราจะเข้ารอบสองแล้ว เอาเข้ารอบสองให้เป็นแบบในลักษณะของที่สองในสายนะอย่างน้อย
รอบแปดทีมแน่นอนเราก็ต้องเราเราก็ต้องคิดนะจริงๆแล้วเป้าหมายสูงสุดเนี่ย ในครั้งนี้อยากเรียนตรงๆว่าในใจลึกๆเนี่ยนะ
ในคนกับคนทำงานฟุตซอลมา สิบห้า สิบหก ปีก็อยากจะให้ถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้
จะประเดิมสนามพบกับรัสเซียนะครับซึ่งเป็นทีมที่มีแรงกิ้งอยู่อันดับที่สามของฟุตซอลในอันดับโลกนะครับ
ก็ในกลุ่มของการแบ่งกลุ่มเนี่ยก็จะเอาอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะไปลุยฟุตซอลโลก
ไทยจะพบกับญี่ปุ่นนะครับในวันที่ยี่สิบสิงหาคม
จากนั้นเจออีรานในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
และปิดท้ายพบกับคาซักสถานครับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
ในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ

และจากนั้นครับในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
หนึ่งเดียวตัวแทนจากไทยในรายการนี้
รวมถึงลุ้นให้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยครับ
สำหรับฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันสิบหก
ข่าวดีของแฟนฟุตซอลครับก็ไปชมกันได้นะครับ
ชมกันฟรีครับเพราะว่าจะมอบบัตรให้ชมฟรีหนึ่งคนต่อหนึ่งใบ
นะครับเนื่องในโอกาสครบรอบสิบปีของศึกฟุตซอลไทยลีกครับ
โดยรับบัตรได้ที่หน้าสนามบางกอกอารีน่าสังเวียนของการแข่งขัน
ทุกวันที่มีการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
ครับ ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ขออภัยครับสามจำนวนทั้งหมดห้าสิบแปดลูกครับมามอบให้นะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยนั้นขวาแชมป์ก็เอาลูกฟุตบอลนี่แหละครับมามอบให้กับมูลนิธิไทยรัฐ
เพื่อนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนต่างๆในเครือไทยรัฐวิทยาที่ขาดแคลนอุปกรณ์กีฬาโดยมีนายสราวุธ วัชรพลบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขอทีวีด้วยครับ ขอทีวีด้วยครับ
และนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนรับมอบที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศกล่าวว่าการบริจาคครั้งนี้
ถือว่าเป็นประโยชน์แก่เยาวชนที่ชื่นชอบฟุตบอล
เพื่อนำไปฝึกซ้อมและแข่งขันครับ